ดูกรณีพนักงานเสิร์ฟสาวประเภทสองหรือว่าน้องแน็ต
เรื่องของการห้ามสูบบุหรี่ที่โรงแรมที่อายุทยาเนี่ยนะครับ
ก็มีการเจรจาตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่าปรับก็ต้องเสียค่าปรับเรื่องของการทำร้ายร่างกายไป หนึ่งพัน บาท
แล้วก็มีการให้เงินทำขวัญน้องแน็ตไปอีกสี่หมื่นบาท

จากคลิปดังที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลพูดกันมาหลายวันแล้วนะคุณนะ

เมื่อวานนี้นายปณิตาคดประพาพนักงานเสิร์ฟสาวประเภทสองผู้เสียหาย

ระบุข้อความว่ากราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านผู้บังคับการท่านภูมิกับและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน

แน็ตขอแจ้งว่าตอนนี้น้องแน็ตได้รับความเป็นธรรม
และคำขอโทษจากท่านผอสุรสีแห่งศรีสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะคะ
แน็ตน้อมรับคำขอโทษจากท่าน

และถือว่าได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีของแน็ตคืนมาแล้ว

ที่ให้กำลังใจน้องแน็ตนะคะนะครับ

ข้อความทั้งหมดนี้ถูกโพสต์หลังจากที่ตำรวจสพพระนครสิทธิยา

พอสุรสีไปสองครั้งจนถึงช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้

ผู้มนวยการโครงการเขตอุตสาหกรรมนวรรณครสูงเนิน

เดินทางมาพบตำรวจตามหมายเรียก
ในข้อหาใช้กำลังเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ก็ถูกปรับไป หนึ่งพัน บาท อันนี้ข้อกฎหมายนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่านายสุรสี
ซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักมีคนรู้จักกันอย่างกว้างขวาง
กลุ่มนักธุรกิจและข้าราชการระดับสูง
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวน
คือมีรายงานออกมาว่าเขาเป็นคนกว้างขวางเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีรายงานข่าวด้วยว่า
พอคนนี้รู้จักกับเสียหนูไงคุณอนุทินชาญวิรากูล
ครับแต่เมื่อวานอาจจะรู้จักใครก็ตาม
ก็ต้องอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกัน
ก็มาพบพนักงานสอบสวนหลังจากถูกออกหมายเรียก
ก็เข้ามาพบตำรวจแล้วก็พูดคุยเจรจาตกลงกันกับน้องแน็ต
โดยน้องแน็ตได้ขอให้นายสุรสีขอโทษ
พร้อมทั้งเรียกค่าสินไหมทดแทนที่ถูกตบหน้า

แต่เรื่องของเจ็บใจเรื่องของศักดิ์ศรี
ใช่ค่ะนะครับมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็นายสุรสีก็เลยต้องขอโทษต่อหน้าตำรวจนะ
พร้อมทั้งแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือพอสุรสีเขาบอกเขาก็เสียใจเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ได้เอาเงินสด สี่หมื่น บาท
ให้น้องแน็ตเพื่อเป็นค่าสินหมายทดแทนเยียวยา
ซึ่งน้องแน็ตก็พอใจและก็ไม่ติดใจดำเนินคดีอีกต่อ

ก็เลยขอถอนแจ้งความทันที
เมื่อวานก็เลยมีภาพนี้ออกมาจับไม้จับมือกันนะครับ

บอกว่านี่เป็นการดูถูกสาวประเภทสองหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ตกไปไม่ได้ดูถูกแต่อย่างใด